ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะโอ้เจ้าหน้าที่นี่คือปวดหัวตุ๊บเลย
อะไร ผู้ชายคนนี้นะเขาอุ้มก้อนหิน
แล้วจะกระโดดลงน้ำเหมือนจะฆ่าตัวตายเหมือนจะเอาหินถ่วงตัวเอง
โอ้ยเขาเกลี้ยกล่อมกันอยู่อะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาอยู่ท้ายรถกระบะ
แล้วเหมือนกับจะไม่ฆ่าตัวตายแล้วเอาถอดกางเกงกระโดดลงจากกระบะ
จะกระโดดลงน้ำอีกวนอยู่แบบนี้เป็นครึ่งข้อนวันเลยค่ะ

พี่พี่ปีนกลับมาหาผมก่อน มาปีนมาหาผม
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่เองมาคุยกันก่อนเร็ว

โอ้โหคุณผู้ชมนี่เราต้องย่อเหตุการณ์นะ
คุณไม่ไหวให้ดูหมด
ครึ่งวันนี่อย่างนี้อยู่บนขอบสะพาน
ออกมาจากขอบสะพานไปริมตลิ่ง
ริมตลิ่งเสร็จลงน้ำครับ
หอบหินลงน้ำหอบลงน้ำขึ้นฝั่งมาใหม่

สักพักหนึ่งหอบหินลงจากรถกระบะอีกแล้ว

วันวนเวียนอยู่กับลงไปว่ายน้ำหอบหินลงไปอย่างนี้นะ
คือทั้งภาคพื้นดินภาคพื้นน้ำ

เจ้าหน้าที่ปวดหัวเหมือนกันนะว่าจะเอายังไงดี

ผู้ชายคนนี้ดูแล้วน่าจะอายุสักสี่สิบคุณผู้ชม

ตอนแรกเขาก็นั่งตกปลาอยู่ริมคลองพักดีรำไพนี่แหละค่ะ

แล้วจู่ก็อุ้มก้อนหินเอาหินถ่วงตัวเอง

อดหินไว้ตลอดเวลาเลยนะ ใช่ค่ะแล้วพอกู้ภัยมาถึงเนี่ยนะ
กู้ภัยสว่างกระตันยูจันทบุรีน่ะ
เขาก็ช่วยเหลือช่วยอยู่หลายรอบเหลือเกินค่ะ

ที่อะเกลี้ยกล่อมแล้วขึ้นท้ายกระบะแล้ว

เอาไปถอดกางเกงยืนอยู่ท้ายกระบะ
กระโดดลงมาข้างล่างแล้วก็อุ้มก้อนหิน
แบบนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็วนไปวนมา
พอเขากระโดดน้ำเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเรือท้องแบนไปช่วยเหลือ
แล้วมันมีจังหวะที่ตะโกนถามไงหิวไหมเนี่ย
หิวหรือเปล่าฝั่งผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าหิว
จังหวะนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปชาร์จจับตัว
คราวนี้ไม่ปล่อยแล้วนะเพราะว่าอะไร
เพราะว่าตอนที่เขาเอาตัวขึ้นมาได้แล้วขึ้นเรือแล้วเนี่ยนะ
เขาก็ยังฮึดฮัดฮึดฮัดเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องเอาเชือกมัดไว้เลย
กลัวไงจะกระโดดหนีไปอีกรอบนึง
แล้วเนี่ยค่ะตอนที่อยู่ท้ายกระบะเนี่ยนะ
แต่ท้ายที่สุดหินแบกหินไว้ที่บ่าตลอดเวลานะ
ใช่ค่ะท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้น่ะ
คือเจ้าหน้าที่เขาสามารถเอาตัวผู้ชายคนนี้
ส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าได้
ก็ต้องตรวจแหละตรวจอาการทางจิตด้วย
ว่าเขามีโรคทางจิตเวทด้วยหรือเปล่า
เราไปถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมานะ
คือคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้นะ
ก็มาถามมาถามว่าแบบมีปืนไหมเอาปืนมายิงหน่อยอยากตาย
แล้วหลังจากนั้นเขาไปอุ้มก้อนหินมากอดไว้
แล้วก็จะกระโดดลงน้ำคือเหมือนจะถ่วงตัวเองฆ่าตัวตายแหละ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเลยบอกอุ๊ยท่าไม่ดีแล้วไม่ไหวอะ
เดี๋ยวต้องโทรบอกกู้ภัยหน่อยก็รีบโทรบอกเลย
แต่คือผู้ชายคนนี้ค่ะเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเขาเครียดเรื่องอะไร
อย่างที่บอกอาจจะต้องส่งตัวไปประเมินอาการไปรักษาก่อน
แต่อย่างน้อยคุณมันยังโชคดีที่ไม่มีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นไงคะ